สำหรับการเผยแผ่ธรรมะของพระมหาภัยวัน
แล้วก็พระมหาสมปองจากวัดสร้อยทอง

ไลฟ์เฟซบุ๊คเมื่อคืนสองทุ่มครึ่ง

คนดูเยอะมากคนดังก็เข้าไปดู
ร่วมไปพูดคุยก็เยอะมากเหมือนกัน

มากันหมดเลยล่าสุดณขณะนี้
พระมหาภัยวันและพระมหาสมปอง

ก็กำลังไลฟ์กันอยู่นะฮะ

ขออนุญาตเอาภาพมาใช้ตรงนี้
เพื่อจะได้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นตรงนี้ด้วยนะครับ
นี่เป็นภาพจากไลฟ์เฟซบุ๊กเลยนะฮะ ตกน้ำตาย

แล้วมึงล่ะเป็นอะไรตาย

โอ้โหลอยไหม้ขึ้นมาเลยอะ
บอกกูยังไม่ตายกูมาขี้
แมวแมวมากินอาหารแล้ว แมวมากินอาหาร

ก็จะลักษณะตอบคำถามของแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์มาพูดคุยด้วย

ก็จะใช้คำพูดที่วัยรุ่นหน่อย
เข้าใจง่าย แล้วก็จะ มีแต่เสียงหัวเราะแล้วเราหลอกล่อทุกคน
ถูกต้องก็สอดแทรกไปกับการสอนธรรมะ
อย่างเมื่อวานเนี่ยที่ไลฟ์คืนแรกนะฮะเมื่อวานนี้คืนแรกนะครับ
ไลฟ์สดรถพระธรรมนะฮะของพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปองเนี่ย

พี่ติ๊กเจษฎาพรนี่นะฮะคุณลูกเกดเมธินี
คุณวูดดี้ดีเจต้นหอมวงโปเตโต้
คือเพจวีนของแม่หญิงลีก็มานะ
คือถึงขั้นน้าเน็กกับพี่หนุ่มกัญชัยนี่

เพจต่างทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ย
ของ เราอะทำไมแค่ ห้าหมื่นเอ็ดเองอะ พวกนายทำไมไม่ เชียร์เพจของทุก สื่อนะ ทุกข่าวออนไลน์นี่มา กันหมด
มาเม้นต์กัน อ่ามาไลค์กันนะครับ ใช่ค่ะ
มาพูดคุยกันหยอกล้อหยอกเอิญกัน
เพจไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐนิวโชว์เราก็เข้าไปด้วย
นี่ฮะเขาใช้คำว่าไหว้สาใช่ไหม
เป็นคำศัพท์เป็นวลีอะไรพวกนี้นะครับ
มีเพจของ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ว่าชนอะไรแบบ เนี้ยแต่มันมันมันคือหน้าที่อะ

บอกพศ อารมณ์ดีแปลกนะ

นี่ฮะ คือมัน เป็น สิ่งที่แบบโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะ เกิดขึ้น คือถ้าจะไป สาบ ขอร้องว่าอย่า สาบพ

คือคนดูเมื่อวานนี้โอ้โหหลายแสนอะ

คือแค่เฉพาะเพจเฟซบุ๊คของพระมหาภัยวันเนี่ย
แล้วหลวงพี่ทั้งสองนี่เอ่ยชื่อแบรนด์ออกไปนี่โอ้โห

วิตงทวิตเตอร์ติดเทรนด์หมดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
คาราโอเกะชั้นใต้ดินนี่ก็เพจดัง
นำภาพของ หลวงพี่ทั้งสองรูปนะครับ
เอาไปทำนี่ฮะเป็นแคปชั่นด้วย

ค่ะ นี่ฮะเอามาเป็นคาราโอเกะนะครับ

นี่ครับขออนุญาตพี่โหน่งวงธนงด้วย
บอกพระขวัญใจมหาชนนะมีอีคิวซังพระถังซัมจั๋ง

แต่ที่เด่นใหญ่สุดตอนนี้เนี่ยต้องหลีกทางให้เลยคือ
พระมหาภัยวันบอกเวลานี้ต้องหลีกทางให้
พศรูปหนึ่งพระมหาภัยวัน
วรวรรณโนนี่ครับนี่ฮะ
คนก็ชื่นชอบนะครับบอกว่าได้เรียนรู้ธรรมะแบบใหม่นะ

บางส่วนเขาก็คอมเมนต์หรือว่าวิพากษ์วิจารณ์ว่าเออ
เหมาะสมหรือเปล่านี่ฮะก็มีเสียงตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับ
คืนนี้ล่าสุดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็นี่ฮะกำลัง
กันอยู่เนี่ยแหละฮะ ค่ะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงคะ
ส่งข้อความมาคุยกันหน่อยผ่านทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยนะคะเกี่ยวกับประเด็นนี้
ทีมข่าวของเราไปคุยกับพระมหาภัยวันนะคะ
ก็ถามถึงเรื่องนี้ล่ะค่ะท่านก็บอกว่าดีใจนะคะ

ทำให้การเผยแผ่ศาสนาง่ายมากยิ่งขึ้น
ตอนนี้โอ้โหหลายแสนคนมาดูเยอะ
เชื่อว่าเป็นเพราะไม่ได้มีการพูดเชิงวิชาการ
เป็นการพูดคุยหยอกล้อนำศัพท์วัยรุ่นมาใช้
แต่ก็จะแฝงด้วยหลักคำสอนค่ะ
ที่มันเป็นแมสเนี่ยมันเป็นเดอะแมสเนี่ยคือ เรามีพื้นที่ในการทำงานมากขึ้น
ในการเผยแผ่ธรรมะมากขึ้น

เช่นตอนตอนนั้นเวลาไลฟ์สดคุยกับญาติโยม

แต่ว่าพอมาจับทาง
พอเริ่มใส่หยอดมุกหยอดภาษาที่มัน

ดูดีมากหวานมากอะไรประมาณนี้มันได้ สาระนโยมพิติ
ในความขำของเราเราก็หยอดตลอดเช่น
ช่วงหนึ่งเมื่อวานเขามี โยมน้าแน็กเขาโทรเข้ามารายการ

ทาง นักพุทธหรือว่านักวิชาการ

ทำอย่างนี้มันไม่เหมาะสมมาเป็นพระมาหยอด
เอาอะไรมาไม่เหมาะก่อนสภาพ

จะให้เผยแผ่ธรรมะยังไงสภาพ

ไม่ดีเหรอดึงคนรุ่นใหม่ดึงคนมาฟังธรรมได้ตั้ง
สองแสนคนทุกคนมาหมด
อะไรที่เราไม่น่าจะมาก็มา

ก็ไม่คิดว่ามันจะมีคนเข้ามาเยอะขนาดนั้น
ที่เป็นดราม่าในหนึ่งก็มีแบรนด์ต่างเข้ามามากมาย

เขาเรียกว่าความคิดเห็นคนทั่วไป
ที่ถือว่าจะเป็นถือว่าเป็นกลุ่มที่ปั้นท่านไพวันก็ได้อย่างนี้นะ
หรือที่เขาเรียกกระเทยอะไรอย่างนี้
ซึ่งเราไม่เฉพาะกลุ่มนี้เราอยากอ่านกลุ่มทุกกลุ่ม
มันก็เป็นกำลังใจมากกว่า
หลายคนอาจจะกลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะไปยึดติดไปหลงอะไรหรือเปล่าเนี่ย
แต่มาว่าชื่อเสียงมันเป็นสะพานเชื่อมให้เราได้ทำงานมากขึ้น

ทักทายนะคนจะนั่งเท่าพระบาปไหม
ตมาก็จะบอกแหมขึ้นเครื่องบินก็ไม่เห็นมีใคร ลงไปนั่งข้างล่างนะ
เดี๋ยวรัดเอวมันจะเป็นรัดคอไป

โอ้โหหลากหลายความคิดเห็นจริงในเพจไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ
แต่ทีนี้ค่ะพระมหาสมปองท่านมี รายการกับ ทางไทยรัฐ ทีวีของ เราด้วยนะคะขออีกความ คิดนะฮะ การคิดเลยละห้าสิบ
สติสัมปชัญญะกับพระมหาสมปองแปดโมงครึ่งวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ก็หลากหลายช่องทางในการรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะค่ะ
หลังจบรายการข่าวเช้าหัวเขียว

ท่านชื่อไพรวันวรรณบุตรนะฮะ
ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ
เป็นคนจังหวัดจันทบุรีนะคือครอบครัวตอนเด็กเนี่ยยากจน

อายุสิบสองเป็นสามเณรเปรียญธรรมเก้าประโยค

พออายุครบบวชได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้ารับอุปสมบท
เป็นพระพิสุนาคหลวง

สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทจากคณะพุทธศาสตร์
ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรราชวิทยาลัย
คณะนิติศาสตร์ของรามคำแหงด้วย
ตอนนี้กำลังเรียนปริญญาเอกสาขาวิชาสันติศึกษา
ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรราชวิทยาลัย
ปัจจุบันเป็นครูสอนภาษาบาลีอยู่ที่วัดสร้อยทอง
ท่านก็ พักจำวัดอยู่ที่นี่ด้วยนะครับพำนักอยู่ที่นี่นะครับ
แล้วก็ได้เปิดเพจพระมหาภัยวันวรวโนนะครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ย ผู้ติดตามนี่โอ้โหทะลุไปล้านสามแสนแล้วนะครับ
มีการสอนธรรมะเผยแผ่คำสอนให้แง่คิดผ่านโซเชียลนะครับ
ขณะที่ พระมหาสมปองตาลปุตโตเนี่ย
ท่านมีนามสกุลเดิมว่านครไทยสงฆ์นะครับ
ปัจจุบันท่านอายุสี่สิบสี่นะฮะเป็นชาวจังหวัดชายภูมิ
ตอนเด็กเนี่ยคือท่านท่านเป็นลูกคนเล็กจากพี่น้องเจ็ดคน
มีช่วงปิดเทอมจะขึ้นมหนึ่งตอนนั้นไปบวชสมเนรภาคฤดูร้อน
ที่วัดถ้ำประกายเพชร แล้วก็เริ่มออกบรรยายธรรมตามหมู่บ้าน
ฉายแววนักเทศตั้งแต่เป็นสามเณรนะครับ
จนกระทั่งย้ายไปอยู่ที่วัดตานเรียงที่จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็บรรพชานะ อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์เมื่อพศ
จากนั้นก็มีการเทศนะฮะก็ได้พบว่าเป็นพระนักเทศนะครับ
เป็นอีกสไตล์หนึ่งไม่เน้นภาษาบาลีใช้ภาษาเข้าใจง่ายนะครับ
บัณฑิตกิติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยมหา
เยอะแยะทางรายการโทรทัศน์ก็มีนะฮะมีเรื่องของการออกหนังสือก็มี
ใช่ค่ะ นี่คือประวัติของพระทั้งสองท่านนะฮะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะหลากหลายความคิดเห็นค่ะ